มาดูเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องกับโควิดไม่น่าเชื่อมันเกี่ยวกับโควิดได้อย่างไรนะคะ
รถจักรยานยนต์ของเจ้าของร้านขายของชำในพื้นที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ถูกเผาค่ะ
ซึ่งจังหวัดบุรีรำเนี่ยตอนนี้เขายังคงห้ามอยู่นะคะงดขายแอลกอฮอล์ทุกกรณี
เขาบอกว่ารถจักรยานยนต์ที่เขาของเขาถูกเผาเผาเบาะแบบนี้นะ
เพราะน่าจะมีคนมาขอซื้อขอซื้อแอลกอฮอล์ ขอซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล
แต่เขาไม่ขายค่ะอ่ามันเกี่ยวเนื่องกันเนี่ยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้จังหวัดบุรีรำเข้มงวดมาตั้งแต่แรกจนนับจนถึงวันนี้เขายังเข้มงวดอยู่เลยเนี่ยนะคะ
ตำรวจสภ.โนนสุวรรณไปตรวจสอบเหตุคนร้ายลอบเผารถจักรยานยนต์พ่วงข้างของเจ้าของร้านขายของชำเขาจอดอยู่หน้าบ้านค่ะ
ในอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรำที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปถึงพบ
คันนี้ค่ะเบาะไหม้เลยเสียหายเกือบทั้งหมด
นอกจากนี้มีเศษผ้าที่ถูกไฟไหม้วางไว้บนเบาะสองชิ้นเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
สอบถามเจ้าของร้านชื่อนางสาวดวงดาวค่ะนางดวงดาวนะคะ
ทราบว่าขณะที่ตัวเองนอนอยู่เพื่อนบ้านตะโกนเรียกบอกไฟไหม้ไฟไหม้รถจักรยานยนต์น่ะ
เธอก็เลยรีบวิ่งมาดูค่ะพบเพื่อนบ้านกำลังช่วยดับไฟที่กำลังไหม้รถจักรยานยนต์
ส่วนสาเหตุคาดว่าจะเป็นฝีมือของคนที่ไม่พอใจที่ตัวเองไม่ยอมขายเหล้าให้
แล้วก็เล่าย้อนไปด้วยช่วงหัวค่ำจำได้เลยมีลูกค้าเป็นผู้ชายอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละพยายามมาตื้อขอซื้อเหล้าที่ร้านแต่ร้านยืนยันขายไม่ได้
เพราะทางราชการเอาเฉพาะในพื้นที่บุรีรำนะคะเขาประกาศยังคงเหมือนเดิม
การไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลน่าจะสร้างความไม่พอใจให้กับลูกค้าค่ะ
บอกว่าโกหกก็ฟังข่าวอยู่เนี่ยเขาผ่อนปลนแต่อย่าลืมนะคะ
ข่าวต่างต้องไปติดตามข่าวภายในจังหวัดของคุณ
ซ้ำอีกทีหนึ่งด้วยว่ามีมาตรการแตกต่างกันอย่างไรนะคะ
เจ้าของร้านบอกเพิ่มเติมค่ะก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวเองก็ปฏิบัติตามการประกาศของราชการนะ
อยากให้คนก่อเหตุออกมารับผิดชอบหน่อย
รถจักรยานยนต์มันได้รับความเสียหาย
เบาะไหม้แบบนี้ขี่ไปยังไงยืนขี่เหรอคะ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
เตรียมสอบสวนหาผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ